คารกรุงเทพ สวัสดี สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่

เยอะ เอาล่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็เปลี่ยนไปสองคนจากหนุ่มกรรชัยเป็นมดดำ
ค่ะแล้วก็ พี่ม้าลายยาวๆ คุณม้าลายยาวๆใช่ไหม ไปทำอะไรนะ พักร้อน
พักร้อนทำวิทยานิพนธ์ เรื่องผิวพรรณแล้วก็ เซลล์วิทยานิพนธ์เรื่อง การเปลี่ยนแปลง
ใบหน้ามนุษย์ เซลล์เซลล์ เซลล์และกล้ามเนื้อ จริง เขาบอก ให้จำหน้าออนภาเอาไว้ให้ดี
เพราะอีกสิบแปดวันจะเป็นนิวออนภา เราจะมีพิธีกรหน้าใหม่
สิบห้าวัน เมื่อวานพี่ม้าบอกอยู่ อุ้ยตาย น่าไปทำเรียลลิตี้นางเหมือนกันเนาะ
พี่ม้าเขาไปอยู่เป็นหมู่บ้านกันเลยทีเดียวรอบนี้เขาบอก อ๋อเขาบอกว่า
หมายถึงนางจะต้องพันหน้าเลย ใช่ใช่เขาทำหลายจุดหลายจุด
เหมือนพจน์อานนท์ทำมาใหม่อย่างเงี้ยใช่ไหม ชอบพาดพิงบุคคลที่สาม

ปิติพระราชสารในหลวงทรงขอบใจทุกคน
ที่ร่วมมือถวายงานพระราชพิธีค่ะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชสารขอบใจประสบนิกร
และผู้ปฏิบัติหน้าที่ในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ได้แล้วเสร็จอย่างสมบูรณ์และสมพระเกียรติยิ่ง
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระราชทานพระราชสารขอบใจประสบนิกร
และผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรความว่า
บัตรนี้การพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้า
ได้แล้วเสร็จอย่างสมบูรณ์และสมพระเกียรติยิ่ง
ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน

ซึ่งต่างตั้งใจทำการทุกอย่าง
โดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ

ขอขอบใจทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
ทั้งผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในงานพระราชพิธี

ทั้งผู้ที่อุตสาหะมาร่วมงานพระราชพิธี
ตลอดเส้นทางการเคลื่อนริ้วขบวน

ซุ้มถวายดอกไม้จันทร์ทุกแห่ง

ตลอดถึงผู้ที่ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใด
ที่ต่างระลึกมั่นในพระมหากรุณาธิคุณ
ก็ส่งกำลังใจมาร่วมเป็นหนึ่งเดียว

ในการสนองพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้
นับเป็นการแสดงความกตัญญูกะตะเวทีอย่างสูงสุด
และเป็นเครื่องยืนยันอย่างสำคัญว่า
แม้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เสด็จสวรรคตล่วงไปแล้ว
แต่ทรงสถิตอยู่ในใจของประชาชนชาวไทย
จดจำรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ตลอดไปไม่มีวันเสื่อมคลาย
พระปริมาพิไทยวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน

มีความยาวกว่าหน้ากระดาษประมาณ เอ สี่ เล็กน้อย
แล้วก็ด้านบนนั้นมีตราสัญลักษณ
พระปรมาภิไธยย่อวปร.
ประกอบภาพวาดฝีพระหัสลายการ์ตูน

ขณะออกศรีหาบัญชรและโบกพระหัสใต้ตราพระคุดผ้า
มีลายพระหัสว่าทะสถิตในดวงใจไทยนิรันดิ์
โดยรอบนั้นมีดวงหัวใจแปดดวง

ขณะที่ด้านบนขวาเป็นพระบรมศาสติสลักษณ์ขณะทรงงาน

ลายการ์ตูนของเหล่าจิตอาสาขณะทำงาน
เช่นงานบริการงานเก็บขยะครัวจิตอาสางานพยาบาล
งานแพทย์งานจิตอาสารถเข็นงานจราจร
โดยทุกหน้ามีหน้าตายิ้มแย้มและมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น
ใช่เป็นภาพที่สวยงามจริงคุณผู้ชมสามารถไปดูได้ในหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็มีนะคะเห็นอยู่เป็นภาพ
มหากรุณาธิคุณทรงนึกถึงประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าจริง
ไปไม่มีขาดตกบกพร่องหมู่ใดเลย

วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ กับโครงการ เก้า คนละเก้า
วิ่งเพื่อหาเงินช่วยเหลือโรงพยาบาล สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศไทย
ซึ่งบิ๊กตู่เองนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ท่านก็ออกมาแบบเขาเรียกว่ามาเป็นกำลังใจให้กับคุณตูนด้วยนะคะ
บอกว่าขออย่าให้บาดเจ็บอย่าป่วยนะคะ
หลังจากที่วิ่งในโครงการเก้าละเก้า
เมื่อไปถามว่าถ้าสมมุติว่าคุณตูนวิ่งถึงกรุงเทพ

ท่านก็บอกว่ามีคนวิ่งเยอะอยู่แล้ว
ท่านบอกว่าอย่างนั้นเออนั่นแหละพี่เหมือนมากจริง ท่านว่าอย่างนั้น มีคนไปเยอะอยู่แล้วเก็บนายกไปทำอย่างอื่นบ้าง มีเสียงไหมมี

แต่ท่านก็เป็นแบบว่าให้กำลังใจคุณตูนนะคะ
วันนี้ก็เรียกว่าเริ่มต้นจากอำเภอสามร้อยยอด
ยังพระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบกิริขันค่ะ
โดยยังคงแบ่งการวิ่งเป็นสี่เซตเหมือนเดิม
ตลอดเส้นทางก็มีประชาชนออกมารอต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจ
พร้อมกับบริจาคเงินสมทบทุนกับโครงการนี้ตลอดทาง
โดยยอดเงินบริจาคตอนนี้ไปที่ สามร้อยห้าสิบสอง ล้านแล้วนะคะ
ครึ่งหนึ่งแล้วพี่ตูนบอกว่าอยากได้เจ็ดร้อยล้านนะ
กรุงเทพไหมอะผ่านค่ะผ่านค่ะกรุงเทพผ่านดาราคงไป
ฉันวิ่งไม่ไหวเธอดาราคงไปกันเต็มเลยเนาะ
ใช่กัญชัยกำเนิดพลอย เราจะขึ้นเหนือเราจะขึ้นเหนือ

ให้พูดเป็นเมตรถูกต้องเพราะเป็นร้อยเมตร

ก็น่าจะใกล้กรุงเทพแล้วเนาะอาทิตย์หน้า

ก็ดูเป็นไปตามเป้านะน่าจะมาถึงกรุงเทพ๑กับ๒

จังหวัดไหนที่คุณตูนไม่ได้วิ่งผ่านแต่ละจังหวัดเขาก็มีการรวบรวมนะ

วิ่งกับใครนะอ่ำอ่ำอมริน
พี่อ่ำอม ริ นทร์ ใช่เขา วิ่งทางสายชล บุรี เออ

เคยได้ยินเรื่องชาวนากับงูเห่าไหม

แบบเป็นเพลงโปรดของคุณกัญชัยอยู่พักนึง
เขาคิดว่าเขาเป็นชาวนาแล้วงูเห่าหญิง กัด โถ หนุ่มไม่คิดว่าตัวเองเป็นงูเห่าบ้างเหรอ หนุ่มกรรชัยถ้าฟังเพลงฟังรายการนี้อยู่กรุณาฟังข่าวนี้แล้วก็อย่า
ตัวนี้ ถ้าสมมติเราเล่าข่าวงูงูเจองูตัวใหญ่ ไหนเล่าสิคะงูทำอะไร
ไปปล่อยสู่ธรรมชาติ
แต่นี่ตั้งแต่เล่าข่าวนี้มาสามปีอันนี้ตายฮะ
ตายแล้วก็เกิดขึ้นที่ประเทศไทยที่จังหวัดสุโขทัยครับ
ชาวกงไกรราชเนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ไปจับงูหลามงูหลามตัวใหญ่มาก
ก็กะจะเอามาเลี้ยง มาขังไว้ในโอ่ง
เลี้ยงไปเลี้ยงมา งูกัด ขังไว้ในโอ่ง
แล้วก็มัดคุณลุงคนนั้นเพราะคุณลุงอายุห้าสิบ
มัดจนตายจนเสียชีวิตน่ะ
เหตุนี้ เกิด คุณดูเอาเองแล้วกัน ตัวใหญ่มาก

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาไปเข้าป่า
เข้าป่ากันไปเนี่ยคุณลุงเขาไปเข้าป่าเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย
เขาได้ไปจับงูหลามตัวดังกล่าวมาจากในป่า
แล้วนำมาเลี้ยงไว้ในโอ่งน้ำใต้ถุนบ้าน
กระทั่งเช้ามืดวันนี้ได้ยินเสียงน้องชายเนี่ยขอความช่วยเหลือ
ในที่สุดก็รีบวิ่งลงไปดู
พบว่าน้องชายเนี่ยกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับงูยักษ์ตัวนี้อยู่
กับงูหลามตัวนี้นะครับซึ่งตัวน้องชาย
ตัวผู้เสียชีวิตนั่นแหละเป็นคนไปจับมาจากในป่า
แล้วก็ถูกงูรัดเข้าไปที่ลำคอ
งูมารัดลำคอก่อนจนหมดสตินอนแน่นิ่งไป
ด้วยความตกใจณวันนั้นก็เฮ้ยเราจะต้องไปหาคนมาช่วยแล้ว
ก็ไปเรียกเพื่อนบ้านก็ไปตะโกนเรียกเพื่อนบ้านมาช่วย
ในที่สุดทุกคนกว่าจะมากันหมดตาย
คือลักษณะของงูเนี่ยพี่ความยาวเนี่ย สามจุดสามศูนย์ เมตรนะฮะ
รัดคอนายสวรรค์จนเสียชีวิต
เพื่อนบ้านแล้วก็กู้ภัยเนี่ยช่วยกันจับแล้วก็นำงูใส่กระสอบ
คือเรื่องของเรื่องก็ไม่น่าไปจับเข้ามาไหม

แรงอาฆาตไงเขาบอกว่า
หนึ่งงูเงินเนี่ยอย่าไปทำอะไรเขา
เหมือนไปตีเหมือนคนแสดงว่าการที่เขาบอกว่า
ตีงูต้องตีให้ตาย

มันกัดก่อนนะ เพราะที่มือเขาถูกกัดเนอะ
แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บมันรู้นี่มันก็มาพันที่ลำคอ
แล้วก็กัดที่ลำคอเข้าไปอีก แล้วก็หลังจากกัดปุ๊บ
ก็เอาเอาช่วงตัวรัดคออย่างรุนแรงตอนนี้แพทย์ทำการชนสูตรนะครับ
พบว่าเสียชีวิตเนื่องจากขาดออกซิเจน หายใจ คอนี่แหละ เนาะเบื้อง
ต้นเนี่ยเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยคงนำงูหลามที่จับมาจากป่าเนี่ยออกมาเล่น
คือก็คงจะแบบคิดว่ามันจะเชื่อง

สมมุติมันอยู่ในโอ่งเฉยจะไม่มีการตาย
แต่ก็คงคิดว่าอีกวันหนึ่งก็คงจะแบบเอาออกมาเล่น

ประกอบกับอีกสิ่งหนึ่งคือมันคงหิว

ทำให้ฉกกัดที่มือซ้ายก่อนที่
พุ่งเข้ารัดคอจนเสียชีวิตหลังจากพลิกศพได้บันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วก็มอบ
ศพให้ญาติไปส่วนงูเนี่ยในที่สุดเขาไม่ได้มีความผิดเขาต้องปล่อยเขาคืนธรรมชาติ
ในที่สุดเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าไม่ควรจะไปเอาไปจับเขามา สัตว์ป่าเขาควรอยู่ในป่าอยู่ใน แต่คุณลุงอะ

ทำกับข้าวนะ จะเลี้ยง เอามา เลี้ยง อะเอา มาเลี้ยงเอา ไว้
เช้ามาก็คงคิดว่าเป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยง
ก็จะไปเปิดดูซิว่างูเป็นยังไง

มาเลยนะเธออุ้ยขนลุกโถไปสู่สุขตินะคะคุณลุง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เอามาเล่ากันเกิดที่จังหวัดสุโขทัยนะฮะ

มาดูเรื่องแบบเป็นข่าวดีกันบ้างอีกข่าวหนึ่งนะคะ
เขาสปอร์ตรุ่นใหญ่ใจปั้มสุดเลยทีเดียวค่ะ
ล่าสุดจัดหนักเทงบสนับสนุนกีฬาฟุตบอลไทยสู่ระดับโลกค่ะ

อบสนามฟุตบอลย่าเทียมมาตรฐานสากลแห่งแรกที่โรงเรียนศรีอยุธยา
ในพระอุปถัมภ์ภายใต้โครงการ หนึ่งร้อย สนามฟุตบอล

เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเยาวชนไทยด้านกีฬาฟุตบอล
ให้ก้าวสู่ระดับเวทีโลกนะคะ
ซึ่งโครงการนี้ก็ทุ่มงบประมาณกว่า สองร้อย ล้านบาททีเดียว

เพื่อจัดสร้างสนามฟุตบอลย่าเทียมขนาดเจ็ดคนเล่น
สามสิบสามคูณห้าสิบสาม เมตรจำนวน ยี่สิบ แห่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เขาจะตั้งเป้าว่าจะมอบให้ครบหนึ่งร้อยแห่ง
ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฮะ
แล้วก็ยังสนับสนุนส่งเสริมเยาวชนไทย
เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะด้านกีฬาฟุตบอลในทุกมิติ
เช่น มอบลูกฟุตบอล หนึ่ง ล้านลูกภายใต้โครงการ
ล้านลูกล้านพลังสร้างฝันเด็กไทย
ให้เยาวชนไทยได้พัฒนาศักยภาพ
แล้วก็ดึงพลังสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพระดับโลกให้สำเร็จ
ส่วนกิจกรรมวันมอบสนามฟุตบอลก็สนุกสนานค่ะ
เพราะว่ามีกิจกรรมไฮไลท์ก็คือการแข่งขันฟุตบอลแมทพิเศษ
นำโดยอัยวัฒน์อภิเชษศรีวัฒนประภา
แล้วก็คุณบอยประกอบฉัดบริรักษ์ด้วย

ก็เขาคงไปด้วยเขาก็ชอบนะคนนั้นน่ะ
ดีใจกับน้องโรงเรียนศรีอยุธยาด้วยนะคะ
เรียกว่าน้องโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุป
และน้องโรงเรียนอื่นที่ได้รับคัดเลือกก็ดีใจด้วยนะคะ

อีกหน่อยคนไทยอาจจะเป็นหนึ่งในทีมของระดับสากล

นี่ก็ ไปพรีเมียร์ลีกค่ะ ไปพรีเมียร์ลีกแล้วนะ

แต่เดี๋ยวเราจะมาเล่าว่าวัวตาเพชร

ตาเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงทุกวันพระ

อืมอันนี้ไม่เคยเห็น
เครือข่ายเร็วระดับกิกะบิต
บิวตี้บุฟเฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา เอามาค่ะ โอ้โห โอ้ตายแล้วแองจี้หล่อนสวยจริง ๆ วันนี้ โอ้โห ยังไม่เปิดตัวเปิดตัวอย่า ยังเป็นความลับเขาไม่ให้เปิด เดี๋ยวหล่อนค่อยเปิดตัวแบบสวยๆรวย ๆเหมือนมิสยูนิเวิร์สที่เขาประกวดกันเมื่อวานนี้ เดี๋ยวให้คุณ ใช่ เดี๋ยวท่านผู้ชมคอยดู เดี๋ยว

กระแสดราม่าเยอะเหลือเกินนะฮะกระแสดราม่าเกี่ยวกับพี่หมูอาซาว่าเนี่ยเรื่องชุดเชิดเนี่ยว่าเฮ้ยชุดที่
แบบว่าเราไม่ได้ Miss Universe เนี่ยเพราะมันมาจากชุดกระแสดราม่าเนี่ยเยอะ วันนี้

ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะว่า จะไม่ทำชุด Miss Universe Thailand อีกแล้ว
ดราม่าไม่จบมาริยากับชุดราตรีรอบไฟนอลประกวดจบ

ชาวเน็ตเนี่ยโยงชุดราตรีเป็นเหตุทำให้มาริยาเนี่ยตัวแทนของสาวไทย
ไปไม่ถึงมงกุฎนางงามจักรวาล

คุณหมูอาซาว่าดีไซเนอร์ผู้ออกแบบชุดประกาศ
ทั้งหมดติดตามได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ
ต่อจากนี้ไปเลย เดี๋ยวรอติดตามอีกทีนึงค่ะ
ไปที่วัวตาเพชรกัน ซะหน่อย ปกติเราจะได้ยินแต่แมวตาเพชรไหน หน้าตาเป็นยังไงวัวตาเพชร

คือดวงตาสีขาวทั้งสองข้าง ว้าวสวยจัง
ในค่ายนี่เป็นวัวชนด้วยนะ
หน้าตาดีเป็นวัวชนชื่อดังสงขา
เจ้าของเผยเรื่องแปลกบางครั้งวันพระเนี่ยดวงตาจะเปลี่ยนเป็นสีแดง
เชื่อว่าเป็นวัวที่แข็งแกร่งในอนาคตอันใกล้เนี่ยหลังอายุแค่สองปีเนี่ย
มีนิสัยดุดันชนไม่เลือกเลย แม้จะ เจอวัวรุ่นใหญ่ โอ้โ ฮ
คืออยู่ที่ค่ายสิงสยามนะฮะซึ่งเป็นค่ายวัวชนชื่อดังของจังหวัดสงขาเนี่ย
ที่นี่มีวัวชนอยู่ตัวหนึ่งซึ่งต่างจากวัวชนทั่วไปนะหรือวัวทั่วไปเนี่ย
เพราะเป็นวัวชนตาเพชรพี่ซึ่งหาได้เขาบอกว่าหนึ่งในล้านเลยแหละ
ยากมากนะฮะเจ้าวัวชนตาเพชรเนี่ยตัวนี้ชื่อว่าโคขาวสิงสยามรามเทพ
โอ้โหรามเทพ โคขาวสิงสยามรามเทพ ชื่อยาวด้วย
เรียกกันง่ายว่าเจ้าตาเงินอายุเนี่ยเพิ่งสองปี ถือว่าเป็นลูกวัวชนอยู่
ถูกเลี้ยงดูไว้อย่างดีภายในค่ายสำหรับเจ้าของเขาบอกว่าวัวชนตัวนี้เป็นลูกของเจ้าซัดดำ

แต่วัวก่อนจะชนได้เนี่ยต้องครบสี่ปีก่อน
อ๋อนี่เขายังไม่ได้ชน เพราะฉะนั้นอีกสองปีตอนนี้เขาก็โดนโดนเลี้ยงดูอย่างดีเลยนะฮะ โอ้ตาสวยตาหวาน
ส่วนข่าวที่สาวนะคะ
ที่แอบมีหวังไว้ทำไมก็ไม่รู้เนี่ยก็อกหักแล้วนะฮะ
เมื่อเจ้าชายแฮรี่พามาเคิลถ่ายรูปแล้วก็ประกาศมั่นประกาศมั่นแล้ว
จริงมั่นเป็นการภายในแล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
แต่ก็เป็นเฉพาะในครอบครัวเท่านั้น เจ้าชายแฮร์รี่ทรงมีความสุขมากๆ
ทรงพาพระคู่มั่นเมเกนมาเคิลให้เหล่าช่างภาพถ่ายรูปคู่
ครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะคะในพระราชวังเคนซิงตัน
หลังจากที่มีการประกาศมั่นแล้วแล้วก็เตรียมจะเสกสมรสในฤดูใบไม้ผลิปีหน้า
ประมาณเดือนมีนาหรือว่าพฤษภา
ซึ่งเจ้าหญิงเคสจะมีพระสุธิการประมาณเมษานะเธอ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ประสบการณ์เหรอ

คนที่สาม องค์ที่สามแล้วค่ะคุณ คนที่สาม
ฟ้าชายชาวปรินส์แห่งเวลได้ออกแถลงการว่าเจ้าชายแฮรี่พระราชโอรสองค์เล็ก
ได้ทรงมั่นหมายกับนางสาวเมแกนมาร์เคิลตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน และเตรียมจะเสกสมรสในฤดูใบไม้ใบไม้ผลิปีหน้า
ทั้งสองคนได้มั่นหมายกันแล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะหลังจากเสกสมรสนั้น
ซึ่งเป็นพระชายาได้ระบุว่ารายละเอียดที่เกี่ยวกับวันอภิเษกสมรสของเจ้าชายแฮร์รี่และนางสาวมาร์เคิลนั้น
จะมีการประกาศภายหลังพร้อมทั้งระบุด้วยว่าเจ้าชายแฮร์รี่ทรงมีความปิติที่จะประกาศว่า
มั่นของพระองค์กับนางสาวมาเคิลนั้นได้รับคำอวยพรจาก บิดามารดาของนางสาวมาเคิล
ที่ทราบข่าวเกี่ยวกับการมั่นนางสาวมาเคิลในกรุงลอนดอนหมายถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ

ใช่ค่ะเป็นซีรีส์อเมริกันเรื่องหนึ่ง
มีเชื้อสายแอฟกันอเมริกันด้วยนะคะ

ไม่ใช่คนคนอเมริกันคนอเมริกัน

เป็นแคนาเดียน แต่มาเล่นซีรีส์อเมริกัน
ใช่ค่ะก็เขา
ตอนที่ให้สัมภาษณ์นะคะนักข่าวก็ถามว่า

คนนี้แหละที่ใช่อ๋อเหรอที่เจอกันเหรอที่เจอกันเจอที่อเมริกา

อ๋อไม่เปิดตัวที่งานอะไรที่แคนาดา

ไม่วันนี้หนูมาเรียนแบบพี่อ้ำพัชราภา

พรีเซนเตอร์เอเซนต์ สามกลิ่น สามกลิ่น พี่อ้ำเป็นพรีเซนเตอร์

ดูแต่งเต็มมากนะคะ ลองพูดแบบอ้ำ
ตู้จือเปล่าก่อน
ใช้สิคะเอเซนส์สูตรเข้มข้น หก เท่า อ้ำรับประกันค่ะ
เอ อ่าเขาบอกอย่างนี้คุณแม่ จับไม่ทันแล้วสะดิดสะดิ้ง เอาใหม่อีกทีนึงกล้องจับไม่ทัน
แองจี้ทำอะไรอะดีๆดิ เยอะไป
ก็คุณแม่ให้คิวก่อนสิคะ ห้าสี่อะเป็นยเป็นคุณไอ้อ้ำสิ
ห้าสี่สามสอง ฝากเข้ามาค่ะ
เออ อุ้ยอ้ายหรืออ้ำ เอาใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้
เอาคุณแม่เขาบอกเขาใช้หนูมาเอาคุณแม่อะ ลูกค้าคุณแม่ก็ทำให้เต็มที่
หนูทำเต็มที่ของหนูแล้วค่ะ มีสะบัดใส่เป็นไงล่ะว่าเขามาก

ผลิตภัณฑ์เขาหอมจริงนะจ๊ะพี่ใช้นะจ๊ะหอมพี่ใช้จริงๆพี่ใช้จริง
ทุกบ้านต้องมีอยู่แล้ว สีชมพู
มันหอมเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นหกเท่าคุณแม่
แล้วมันจะติดทนนานใช่ไหมนี่ได้เพิ่งซักนะซักสองวัน

เอาไปดูสิ เราไปดูภาพของคุณอ้ำดีกว่า
ก็แก่น ดูพี่อ้ำอะ เป็นอ้ำ

เหมือนเหมือน

ผมไม่ยาวค่ะอันนี้ต่อแฮก่อน อ๋อ

โอ้ว้าว

ตอนพอดีพี่อ้ำคิวว่างแองจี้เลยไม่ไป

อ๋อ อ้ำว่าง

ต้องจือปากอ๋อนี่อ้ำคุณไอ้อ้ำ อ่าเหมือนอ่า

ต่อเดี๋ยวฉากสะเทือนเดี๋ยวฉากสะเทือน เออ

ใครที่อยากรู้ว่าทำไมผลิตภัณฑ์ปรับผ้า
ของเอสเซนต์เนี่ยค่ะถึงได้หอมนาน
นั่นเป็นเพราะว่าสูตรเข้มข้นนั้นหกเท่า
ให้ประสิทธิภาพเท่ากับสูตรธรรมดาหกเท่า
ลิขสิทธิ์ความหอมจากเอสเซนต์เคล็ดลับความหอมยาวนานถึงตอนสวมใส่
เขาบอกกันเลยว่าคุณพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยฟินแน่
เพราะช่วยถนอมใยผ้าผ้าลื่นรีดง่ายช่วยยืดอายุการใช้งานนะฮะ
เพิ่มความมั่นใจทุกการเคลื่อนไหวเลยจริงพี่
เอาแต่จริงต้องบอกคุณผู้ชมค่ะเติมเสน่ห์ความหอมได้
เลือกได้เลยนะคะสามกลิ่นด้วยกันนี่คุณผู้ชมดูได้เลย
ยังต้องการพรีเซนต์ต่อ แองจี้จะแบบ ต้องทำงานให้สุดนะคะ
ชอบแบบไหนนะฮะอยากหอมแบบไหนต้องลองพิสูจน์กันเอง
เราเรากับรถเมย์ใช้จริงนี่คือเวลาซักแล้วรีดแล้วเนี่ยนะ

ใช่จริงเราใช้มานาน
ต้องซื้อให้ถูกนะคะเดี๋ยวนี้ของเลียนแบบเยอะบางทีคนก็โกงค่ะ
ก๊อปเยอะคุณแม่ แต่ของจริงคือหอมจริงเพราะสูตรเข้มข้น หก เท่าค่ะ
เออ เหมือน โอเค อันนี้ก็ให้
ลืมเขาฝากไว้ให้พิธีกรด้วยนะคะ รับพี่เมย์รับนิดนึง เลิศ ขอบคุณค่ะผลิตภัณฑ์ปรับ

พี่ดอง ใช่ทำไม

พี่โดมออกมาตอบแล้วเขาโกรธมากนะ

คนไปโฟกัสที่ว่าเป้าเป้าเขา

ไม่ใช่เขาไปวิ่งเขาก็ต้องใส่ชุดแบบนั้น

หลอกเราเขาต้องใส่คนละชุด

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาโดมปกรณ์ลำออกมาตอบแล้วนะฮะ

เต้นไปจนกว่าเขาจะตัดโฆษณาเต้นไปเรื่อย
พัชราภา
สนุนโดยปลาหมึกแท้เต่าทอง
อร่อยทั้งชนิดเส้นบดเต็มตัว

คิดถึงแม่ม้ามากพูดเลยเพราะปกติจะต้องมีคนนึงที่แบบว่าเปิด

เดี๋ยวรออ่านข่าวของตัวเองจบแล้วจะเริ่มกินแล้วนะคะ
เรื่องนี้เรื่องนี้เขาบอกว่า
เวลาเป็นนางเอกสาวไทยเนี่ยโดยเฉพาะนางเอกแถวหน้าแต่ละคน
เขาก็จะมีการเปรียบเทียบกันส่วนใหญ่

ล่าสุดก็มีการทำโพลเปรียบเทียบสาวเจ้าเสน่ห์นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณเบลล่ารานีมิวนิถา
และอีกคนนึงคือคุณแต้วนัทพร
ทีนี้ก็ไปถามคุณแต้วสิว่าแบบ

ถามว่ามีอะไรพวกนี้เราเข้าไปดูไหม
ก็มีเข้าไปดูบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้เอามาคิดมาก
ถึงแม้ว่าจะเป็นกระแสลบบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา

ก็เสน่ห์ก็ดีแฮปปี้ค่ะ

แต้วว่าแต่ละคนก็คงมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
เราก็เป็นตัวเราแบบนี้แหละก็ไม่ซีเรียสอะไร
ถามว่าเข้าไปดูกระทู้พวกนี้ไหมก็ดูบ้าง
ก็จะดูขำนะคะว่าเป็นยังไง
แต่ไม่ได้เอามาคิดถึงแม้ว่าจะเป็นกระแสลบ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาคุณแต้วบอกงั้น

แต้วบอกว่าอะไรก็โดนแต้วชินแล้วอะไรแบบนี้

เป็นอารมณ์ฉันอยากรู้ว่าเขาพูดว่ายังไง เออ แองจี้แอปจะตบปากแองจี้ อ่าเล่าไปเลยยังไงเพราะว่าเขาเป็นคนโพสต์เองไอ้ชุดนั้นน่ะชุดลาย เหมียวแต่งหน้าสวยไหม พี่เหมียวทำผมแบบมัดผมแล้ว ก็ดูสิแองจี้ถ้าสมมติรูปนี้ลงอีบ้าจะไปดูชุดโดมไหมล่ะถ้าไม่ดูเป้าจะไปดูอะไรล่ะ ดัดจริต หล่อนแล้ว เออ หนูก็ดูต้นไม้นะคะ โอ้โห
ดูต้นไม้ เนี่ยต้นไม้สวยดูสิดูลายของเขาสิคะ ดูสิ คือคนก็ไปถามโดยว่าคนโฟกัสเรื่องชุดด้วยผัดสตอ มาก
เราเนี่ยมีการแคปแล้วไปโพสต์ในไอจีเขาบอกวันนั้นน่ะเราซ้อมวิ่งครับใส่ชุดวิ่ง
ปกติวิ่งไปวิ่งมาก็เป็นประเด็นผมมองว่ามันเป็นเรื่อง

จริงไม่ใช่ข้าวหลามนะครับไม่ใช่ห่อหมก
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นอาจจะเป็นแค่เงาะก็ได้ โอ้ยฉันว่ามันหนักกว่าเดิมอีกนะ หมาย ถึงว่า จินตนาการฉันมันไปเตลิดเปิดเปิง มาก มันอาจจะเป็นเงาะแต่เงาะทั้งตัว มัน อาจจะเป็นเงาะก็ได้คน
ก็เลยถามนักข่าวนี่นี่ถามจริงเหอะสร้างกระแสหรือเปล่า เอารูปนี้ สร้างกระแสกับตัวเองหรือ เปล่าอุ้ยคือคนจริงๆแล้วเนี่ยคนติดต่อให้เราไป อืมเออเออๆ

ขนาดไหนแล้วเรื่องแบบนี้ถ้าคนคิดยังไง

มีคนบอกว่าเราใช้แอปเพิ่มขนาดด้วยว่ะ ทุกวันนี้เขาบอกมีแอปเพิ่มขนาดด้วย ไปกันใหญ่แล้วก็ขำๆกันไปครับ
หลังจากนี้ลงรูปจะลงรูปพรุ่งนี้อีกเปล่าในเมื่อมีประเด็นแบบนี้ก็ต้องระวังแล้วล่ะมีคนแนะนำให้ใส่ผ้ากันเปื้อนวิ่งแล้ว
ก็บอก นะ อีกหนึ่งเรื่อง มีอาชีพอีกหนึ่งอาชีพ เป็นอาชีพที่ไปขุดสมบัติในแม่น้ำพี่ เอามูไนท์เธอหน่อยแซะ ดีไหมดีไหม อะไรคะ
เป็นนักล่าสมบัติในแม่น้ำ
เพชรบุรีเพชรบุรีอายุทยาแต่นี่แขกรับเชิญของเราวันนี้มาจากเพชรบุรี
ลิขิตมาให้เป็นคนเฝ้าสมบัติ
เพราะสมบัติที่มันจะมาตามจากแม่น้ำเนี่ย
บางทีเป็นตั้งแต่สมัยสุโขทัยอายุทยา

แล้วก็ทุกอันมีปฏิหารมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย
เขาสะสมนะฮะสมบัติเก่าแก่กว่า หนึ่งพัน ปี

ซึ่งเขาบอกคันช่องโบราณเนี่ยถ้าเอามาชนกันปุ๊บ

ตก ต้องดูคืนนี้ว่าหลังดู แล้วตกจริงป่ะ

เขาไม่ได้ไปขุดต้องไปหาตามแม่น้ำนะ
ว่ามันจะไหลมาเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้

เมื่อก่อนเราจะได้ยินว่าเอาวิญญาณไปถ่วงหม้อถ่วงหม้อ
ไปเจอหม้อสะกดวิญญาณว่ะ

อีกสามวันเขาต้องรีบเอามาคืน

ไอ้คนที่ขโมยไปลูกตายแบบไม่มีสาเหตุ

ไม่ใช่เรื่องราวแค่หม้อสะกดวิญญาณ
มีเรื่องราวอีกมากมายสี่ทุ่มตรง

อ่าแล้วก็มีประกาศรายชื่อผู้โชคดีด้วยจากที่เรา

พี่ด้วยใช่ไหมคะ วันนี้เราก็ลากันไปก่อน
นี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่ครับ สวัสดี ฮะ สวัสดี ค่ะ